นี่คุณพี่ท่านนี้นะเป็นเจ้าหน้าที่
ฝ่ายเวทระเบียนของโรงพยาบาล

สองใบเหมือนกันคุณกรยาม่วง
มายาอายุหกสิบปีนะครับ

ก่อนที่จะติดต่อประสานเข้าไปที่กองสลาก
ก็เอาไปขึ้นรางวัลสิบสองล้าน
อันนี้คนดวงเห็งที่เชียงใหม่นะครับ
คุณกนกรัฐก้อนเทียนอายุสามสิบสามปี

ร้านขายวัสดุก่อสร้างนี้เสื้อชมพูชมพูถูกรางวัล
อันนี้หนึ่งใบก็โอเคหกล้านบาท
คือฝันฝันว่าได้กินกุ้งจานใหญ่
ก็เลยไปเลือกซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย๐๕
ไม่รู้มันมันกุ้งนำพามาสู่เลขศูนย์ห้ายังไงก็ไม่รู้อะนะ
กำลังจะถามว่าไปผูกโยงกันยังไงล่ะคะ
จานใหญ่กับลอตเตอรี่เลขท้ายศูนย์ห้ามันเกี่ยวยังไงก็ไม่รู้
เขาบอกว่าเป็นการแก้มืองวดที่แล้วยังไม่ออก
เพราะงวดที่แล้วซื้อศูนย์ห้า
ก็เลยเอาซื้ออีกสักงวดแล้วกันก็หวังว่าถูกเลขท้ายสองตัวก็โอเคแล้ว
สุดท้ายได้รางวัลที่หนึ่งมาครับหนึ่งใบได้ไปหกล้าน
เพราะบ้านยังแบบผนังผนังบ้านก็ยังไม่มีอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เก็บเอาไว้ให้ลูกเรียนเก็บไว้ในธนาคารให้มันอุ่นใจซะหน่อยนะครับ
มาดูคนในวงการเมื่อวานคุณปุ้ยเล่าพี่ฮาย

เออเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง พี่อาย คือเมื่อวานเขามีการประกาศก่อนผลรางวัลจะออก
เรียงเต็มโต๊ะพอรางวัลออกมา
คุณเห็นไหมว่าเขามีศูนย์เจ็ดกี่ใบเห็นไหม

ยงไปแถวที่สามแถวสี่เรียงไปศูนย์เจ็ดหมดเลย
แล้วเลขท้ายสองตัวคือออกศูนย์เจ็ดไง

ไม่โบสถนะจ๊ะนี่รับเป็นแสนนะจ๊ะ

ก็คือพี่สุนารีมราชศรีมาล่ะยังไงครับยังไงนะฮะ
ก็ถูกรางวัลที่ห้ามาหนึ่งใบมาได้มาสอง

เลขท้ายสองตัวอีกสิบใบได้มาอีก
รวมแล้วห้าหมื่นกว่าบาทนะฮะ

พี่สุบอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน
ยังดีไม่กินทุนก็พอมีกำไรก้มแก้มมาบ้าง
เห็นด้านบนไหมประวัติการสั่งซื้อ
เยอะทีเดียวนะเยอะมากทีเดียวนะ
พอได้ลุ้นกันไปนะครับใช่ อ๋อได้ศูนย์เจ็ดด้วยเหรอ
ใช่เอาไปดูที่คุณอ๋อมหน่อย
คุณอ๋อมยังไงกับลูกชายลูกชายจอมทัพ
เรียงกันไปเรียงกันไปสุดท้ายถูก
เลขท้ายสองตัวแต่ไปเอาขออภัยเลขท้ายสองตัวถูกแล้วนะ
แต่ทั้งหมดกี่ใบรู้ไหม สองร้อยยี่สิบเก้า กี่ใบคะ

เดี๋ยวนะถามสองอย่างหาเลขศูนย์เจ็ดมาจากไหน
แล้วไปหาลอตเตอรี่เลขศูนย์เจ็ดมาจากไหน
เอาเลขมาจากไหนน้องจอมทัพบอกอีกหรือเปล่าไม่รู้

แสนห้าปังไม่ไหวปังไม่หยุด
คุณอ๋อมเดี๋ยวงวดหน้าขอติดตามคุณอ๋อมหน่อยแล้วกัน เอองวดหน้าไปตามคุณอ๋อม

คุณมนต์สิทธิ์ถูกเลขท้ายสองตัวเหมือนกัน

พี่มนต์สิทธิ์บอกว่างวดนี้ลงทุนไปสี่พัน

กำไรสองหมื่นสอง ค่ะ เออนะครับ นะฮะ